หน้าพรรคเพื่อไทยนะคะที่ได้มีการโพสต์เป็นลักษณะแถลงการของพรรคเพื่อไทยนะคะไปถึงรัฐบาล
รัฐบาลรักษาการเนี่ยควรรักษามารยาทยุติแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ
ขอให้รอรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศค่ะ
โดยคุณภูมิธรรมโพสต์คำแถลงการในนามของพักเพื่อไทย
ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะใจความก็คือประมาณว่า
ห่วงเวลานี้เป็นระยะเปลี่ยนผ่านที่จะมีรัฐบาลใหม่
ซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งจะเข้ามาบริหารประเทศ
รัฐธรรมนูลกำหนดให้รัฐบาลรักษาการมีอำนาจหน้าที่จำกัด
เช่นห้ามอนุมัติโครงการที่จะสร้างความผูกพันต่อรัฐบาลชุดต่อไป
ห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ
รวมถึงพนักงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ
เพื่อรอให้รัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจเต็มทั้งจากตัวบทกฎหมายและอานัตจากประชาชน
เข้ามาบริหารตามแนวนโยบายที่ได้ประกาศเอาไว้
รัฐบาลรักษาการควรรักษามารยาทตามธรรมเนียมปฏิบัติ
ด้วยการยุติการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงทุกตำแหน่ง
ที่จะมีผลต่อการผลักดันนโยบายของรัฐบาลใหม่
เพราะว่ารัฐบาลใหม่ต้องอาศัยข้าราชการเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบาย
ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ
ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนายภูมิธรรมก็ชี้แจงถึงแถลงการที่โพสต์ไปเนี่ยนะคะย้ำว่าไม่ใช่การสั่งการไม่ได้ก้าวล่วงแต่ว่าเป็นการเสนอไปยังรัฐบาลรักษาการเพื่อให้เข้าใจกฎระเบียบธรรมเนียมปฏิ
ติที่กำลังจะมีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้น
แล้วก็เสนอไปยังประหลัดกระทรวงทั้งหมดว่าอยากให้รอเวลา
การจะอนุมัติโครงการใหญ่ก็ควรใช้ความระมัดระวัง
ไม่ควรอนุมัติการใช้จ่ายต่างไปก่อนค่ะ
ควรจะต้องระมัดระวังไม่ไม่อนุมัติโครงการใหญ่
ไม่อนุมัติอะไรที่จะเป็นปัญหาในอนาคต
ผมไม่ได้ไปสั่งปลัดกระทรวงหรือไม่ได้ไปสั่งใคร
ผมเพียงแต่เสนอว่าท่านประหลัดกระทรวงครับทุกกระทรวง
วันนี้รัฐบาลใหม่กำลังจะมาแล้วจะต้องมีนโยบายที่แถลงต่อสภา
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านคือหัวขบวนของกลไกใหญ่
ถ้าท่านสามารถชะลอหรือสามารถที่จะทำให้กลไกนั้นเนี่ย
มันสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลใหม่ก็ชอบด้วยเหตุผล
ก็ปรากฏว่าทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะคุณทิพานันสิริชนะบอกว่า
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ตระหนักถึงการบริหารราชการแผ่นดินในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ไม่ให้สะดุดหรือเกิดศูนยากาศโดยระมัดระวังและรอบครอบ
ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้บนหลักความจำเป็นเร่งด่วนไม่ใช้การเมืองนำ
และการแต่งตั้งหัวหน้าส่วนราชการระดับประหลัดกระทรวง
มีแนวทางให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงแต่งตั้งปลัดกระทรวงที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ
แต่งตั้งประหลัดกระทรวงคนใหม่เพื่อมาทำหน้าที่แทน
โดยเสนอให้ที่ประชุมคอรมอพิจารณาได้
เมื่อผ่านการเห็นชอบจากคอรมอแล้วจะส่งต่อไปยังกรกตเพื่อพิจารณา
ขอให้ทุกฝ่ายมั่นใจและอย่าหวาดระแวงใดค่ะ